ให้นับคะแนนใหม่เป็นไปตาม แปดสิบสามวงเล็บสอง
ซึ่งเป็นมันเป็นกฎหมายเนาะมันเป็นข้อบังคับ
ท่านประธานควรมีสิทธิ์ขาดในการที่จะดำเนินการเป็นไปตามกฎหมาย
ก็ต้องเป็นไปตามนั้น เพียงแต่ว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาช่วงพุธพฤหัสที่ผ่านมา

แล้วก็ ส่วนวันนี้ วันนี้ก็จะเหลือฝ่ายรัฐบาล สองร้อยสี่สิบเก้า ใช่ไหม

ถ้าโดนจับวันนี้อีกหนึ่งก็จะเหลือแค่
กับบวกสองก็เป็นสองห้าศูนย์ ก็เป็น
สองห้าศูนย์ ซึ่งองค์ประชุมมันต้อง สองสี่เก้า
ก็อันตรายอันตรายเพราะว่าถ้าเกิดองค์ประชุมไม่ครบอีกรอบหนึ่ง
ภาพลักษณ์ความมั่นใจของพี่น้องประชาชนในการบริหาร
ราชการแผ่นดินก็จะน้อยลง ซึ่งก็ไม่ควรเกิดขึ้น
ยังยังครับยังมติพรรคเป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นเหมือนเดิม
จนกว่าจะมีการคุยในคณะกรรมการบริหารพรรคก่อน ก็ จะคุยวันไหนครับ

ที่ผมจะนัดพูดคุยกัน ประมาณนู้นประมาณยี่สิบ
ช่วงนี้มีข้อสังเกตเรื่องแจกกล้วยกันครับ อย่างเมื่อเช้าคุณสุทินก็ พูดก็ ต้องดูว่ามันมีหลักฐานเปล่าว่าผมผมได้ยินมานานแล้ว ก็ยังผมไปคุยกับคนที่รับแจก
กล้วยมานะฮะเขาบอกว่าเป็นกล้วยปลอม เขาบอกเป็นกล้วยปลอม และการโยกกลับเข้ารัฐบาลครั้งนี้ไม่เกี่ยว
กับเรื่องแจกกล้วยใช่ไหม อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว